อีกหนึ่งโบแล้วกันค่ะแต่ว่าเป็นสาวโบเมลดานั่นเอง
ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะจำภาพว่าเป็นลุคแบบว่า
สวยหวานมาคราวนี้ขอมาแบบ
เซ็กซี่ร้อนแรงหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
สวยนะเนี่ย นี่ขอฉีกลุคแบ๊วเอาใจหนุ่ม
ครั้งนี้เจ้าตัวออกงานอีเวนต์รับทรัพย์ในสไตล์สาวเซ็กซี่
โบบอกเลยว่าแม้ความอึมมีไม่มากแต่ว่าน้องโบพร้อมเปลี่ยนลุคนะจ๊ะ
แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นว่าจะทิ้งความแบ๊วความเท่ไปเลยนะ
นอกจากนี้โบยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยจริงมีนิตยสารหัวเซ็กซี่เนี่ย
ติดต่อมาให้เธอถ่ายแบบแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
บอกว่าจริงก็รับได้นะแต่จะขออยู่ในลิมิตของตัวเองค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกมั้งใช่ไหมไม่ไม่มีใครเคยเห็นเลย
ก็ต้องมั่นใจฮะว่าเราก็มีของเราคนอื่นเขาก็มีของเขา

เขินสิ เราไม่ได้มีแบบเยอะเท่าพี่ๆเขาอะไรเงี้ย ไม่ รู้สึกว่า อันอันนมน้อยของเราอันนี้ มัน อยากทำให้มันมีเยอะขึ้นมาไหมคะ
ลิมิตหนูไม่รู้อะจะเรียกว่าไงก็ไม่
ไม่ได้โป๊จนเห็นว่าโอ้นมครับนี่นะ
ก็ค่อนข้างหัวเซ็กซี่นะ แต่ถ้ามาอยู่กับหนูอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
มันเป็นแบบว่าเซตของหนูมันจะไม่ได้เป็นแบบว่าชุดว่ายน้ำ
ของหนูจะเป็นแบบแฟชั่นเป็นแบบใช้แสงใช้นู่นใช้นี่อะไรอย่างนี้

สไตล์น่ารักตามวัยแล้วกันนะคะ
ทางนี้ค่ะสาวโบก็แง้มเรื่องหัวใจด้วยละกัน
บอกว่าหนุ่มเนี่ยก็มีนะเข้ามาคงมาคุยเนี่ยคุณ

หรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นสามีในอนาคตในช่วงนี้ค่ะไม่มี

มันก็ต้องเต้นบ้างแหละ
มีบ้างค่ะมีบ้างทั้งในวงการทั้งนอกวงการ

ไม่โตจนแบบว่าสามารถตัดสินได้ว่านี่ต้องเป็น

มีคุยเป็นพิเศษค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีแบบว่า

ถ้าเราไม่เลือกมันก็อาจจะได้แบบไม่ดี